อะดิวอริสราฮะแหมกับลูกสาวบัญญิน

สำหรับดราม่าของดิวอริสรากับเบลบุญญา
ลูกสาวคุณบัญญิงตั้งพาปากรเนี่ย
ล่าสุดยายดิวออกมาแล้ว ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก
กับการออกคลิปจิกมองใส่กล้องฮะ
ดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรอะดูจริงๆแล้ว
แต่การเลือกเพลงประกอบนี้สิมันช่างโดนใจจริง
นี่นะฮะที่ว่ากันว่าด้วยปีศาจในตัว
ที่ออกตามล่าเหล่าคนดีแล้วก็ก่ออาชญากรรมทั้งหลายเนี่ย
โดยที่ใครก็ช่วยไม่ได้แล้วก็เหล่าคนดีก็วิงวอน
ขอให้ช่วยแต่ใครก็ไปสนนะฮะ
เอายาพิษให้กินบัตรเดียวนี้ว่ะ

ไม่เอาแล้วตกลงคือประเด็นตอนนี้คือเขาดีหรือยังคุณแม่?

คือไม่ได้เอามาเคลียร์คือคืออย่างนี้คือที่มาที่ไปก็คือว่า
จริงทีมงานติดต่อคุณเบลจะให้มารายการ

เออเพราะพี่เป็นคนบอกเองเพราะพี่ไปทราบมาบอกว่า

ฮะอะไรนะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าวันที่มีเรื่องกันเนี่ยสองคนเนี้ย ที่บนเรือเนี่ย เกี่ยวกับทองหล่อป่ะ ค่ะ
ที่มีการกระทบกระทั่งกันบนเรือเนี่ยงานนั้นเรือนั้นชื่อว่าพลึกครูส
แล้วบนเรือนั้นน่ะวันงานวันนั้นมีคนเป็นโควิดอยู่บนเรือ
ตาย ก็อย่าเพิ่งเรียกมานะ พี่ก็เลยพักก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิวเนี่ยก็ต้องกักตัว
แล้วดิวเนี่ยวันนี้พี่ได้มีโอกาสถามแล้ว
คือดิวบอกว่าดิวไปตรวจเรียบร้อยคือเชื้อเนี่ยไม่พบ
อ่านี่ดิวนี่ อ่าแล้วดิวก็กักตัวแล้ว
แต่ว่าในมุมกลับกันในมุมของคุณเบลเองเนี่ย
คือเพื่อความปลอดภัยคุณเบลก็ต้องกักตัวจะมาในรายการได้ยังไง

มันวันที่เท่าไหร่สองหรืออะไรเนี่ย เออวันที่สองเนี่ยใช่ไหม วันที่สองที่ไปขึ้นเรือถูกไหมฮะ ค่ะสอง

เพราะฉะนั้นนี่มันไม่กี่วันเองฉะนั้นต้องกักตัวจะจะไปนู่นไปนี่ไม่ได้ไง
แล้วถ้าเกิดมาที่ตึกที่ช่องสามอย่างเงี้ยลำบากไง ปีนตึกอีก
แบบเราก็ต้องแคนเซิลอะ เอออะไรแบบเนี้ยแล้วคือคุณเบลก็ต้องกักตัวนะเพราะว่าพอไปอยู่ ค่ะ
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าคนที่ติดเป็นเพื่อนฝั่งไหน
ประเด็นที่ติดคือเขาอยู่บนเรือคนที่ติดเขาอยู่บนเรือคนที่อยู่บนเรือทั้งหมด
ก็ต้องกักตัวไงที่อยู่ใกล้ชิดน่ะก็ต้องดู
เบื้องต้นพี่หนุ่มได้มีโอกาสได้คุยกับน้องเขาก่อนไหมคะ?
กับใครอะ ผมไม่ได้คุยแต่ทีมงานอะคุย กับน้องเบลเนี่ย
ที่เขาบอกว่าเขาเลื่อนไปก่อนถูกไหมคะ
ใช่ใช่ทีมงานก็บอกให้เลื่อนไปก่อนเออแต่เราแต่เราก็ไม่อยากจะไปทีมงานก็ไม่ได้บอกเขาไงว่า
เราทราบมาแบบนี้ให้คุณกักตัวเราเราเราเราไม่ได้บอกแบบนั้นไงเพียงแต่บอกว่าตอนนี้โควิดมันกำลังมันกำลังแรง
อะไรอย่างนี้เรื่องโควิดกำลังแรงก็แบบว่าเออขออนุญาตเลื่อนไปก่อนอะไรแบบเนี้ย
ทางทางคุณเบลแกก็ไปแคปอันเนี้ยแล้วก็มาลงลงในในใน ในสตอรี่ของแก
ว่าแบบเอ่อเอ่อโหนกระแสเนี่ย เลื่อนไปก่อนติดโควิด เลื่อนไปก่อน
อะไรอย่างเงี้ยอ้างว่าโควิดหรือโคอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันดูหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย อืมก็โควิดเนาะใครมากล้าเสี่ยงอะคะคุณแม่กล้าเสี่ยงไหมล่ะ เอาเอานางไปสัมภาษณ์ ไม่เอาไม่เอา
เพิ่งเอาอะไรแปลกมาสัมภาษณ์เลยเธอ
เราก็เครียดแล้วเธออย่าเพิ่งแบบ

เอาจริงพวกที่ไปเที่ยวทองหลงทองหล่ออะ

ขายน้ำหงฉันยังไม่ยังจะสัมภาษณ์ดีไหมวะ
อันนั้นมันใกล้ชิดแบบ เหมือนต่อหนึ่งอะค่ะไม่ใช่ต่อสองต่อสาม จริง
มันกลายเป็นดาราก็ติดเยอะแล้วคราวนี้ใช่
ถ้าสมมุติรัฐมนตรีฉีดวัคซีนแล้วยังติดอะอ้าวมันก็น่ากลัวหมดไหม ถูก

แต่ว่าจริงแล้ววัคซีนเขาบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะว่า

ไม่คือฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วจะไม่ติด
ฉีดเอาไว้เนี่ยเพื่อหนึ่งป้องกันได้บางส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม

พอติดพอมีพอติดเข้าไปเนี่ยก็คือแทนที่แบบอาการจะหนักเขาจะจะลดลงจะเบาลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะแบบฉีดปุ๊บไม่เป็นเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
จริงไม่ได้ครอบคลุมอย่างที่บอกไปว่าทุกสายพันธุ์ไม่ได้ครอบคลุมหมด
ดังนั้นมันก็ต้องระวังหมดอยู่ดีนั่นแหละนะคะ